ติดตามข่าวมา สามสิบสอง นาทีแล้ว
แป๊บเดียวนะฮะเก้านาฬิกาสองนาทีแล้วนะครับ
คุณผู้ชมยังติดตามประเด็นอาชญากรรมกับชัดทันข่าวเสาร์อาทิตย์กันก่อนเลยนะฮะ
ใช่ค่ะส่วนเหตุเพลิงไหม้ที่เกิดขึ้นนะคะ
ช่วงสายของเมื่อวานนี้ ถือว่าเป็นแหล่งท่องเที่ยวแห่งใหม่ของพัทยา
คุณจะเปิดจะเปิดเป็นอย่างเป็นทางการแล้วใช่ยี่สิบเจ็ดพฤษภาคมนี้

พญาไม้บ้านพญาไม้เป็นบ้านทรงไทยนั่นเองค่ะ
มูลค่าความเสียหายกว่าร้อยล้านบาท
เมื่อวานใช้เวลากว่า ห้า ชั่วโมงเชียวนะในการควบคุมเพลิงค่ะ
เห็นภาพแวบแรกว่าโอ้เสียดาย เสียดาย
เมื่อวานนี้ทีมมูลนิธิสว่างบริบูรณ์พัทยา
พร้อมกับรถดับเพลิงนับสิบคันนะคะ
ก็ช่วยกันสกัดไฟที่กำลังลุกไหม้

ขนาดหกร้อยตารางวาเนื้อที่กว่าสิบไร่

เพื่อไม่ให้ไฟลุกลามไปยังบ้านเรือนประชาชนที่อยู่ใกล้เคียง
ใช้เวลานานกว่า ห้า ชั่วโมงค่ะ
จึงจะสามารถควบคุมเพลิงเอาไว้ได้
แต่ก็ยังคงต้องเฝ้าระวังอย่างใกล้ชิด
รวมถึงระดมฉีดน้ำอย่างต่อเนื่องนะคะ

ยังระอุอยู่ในตัวเสาไม้
คาดว่าอาจจะมีการปะทุขึ้นมาอีกครั้งค่ะ

แล้วก็มีโครงสร้างบางส่วนพังลงมา
ส่วนเปลวไฟก็กระจายไปโดนบ้านเรือนของประชาชน
เบื้องต้นดูมูลค่าความเสียหายเนี่ย
น่าจะเสียหายกว่าร้อยล้านบาทค่ะ
โดยพันตำรวจเอกปราโมทงามประดิษฐ์ผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรหนองปรือ
ก็เปิดเผยนะคะว่าจะต้องรอเจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานเข้าไปตรวจสอบหาสาเหตุที่แท้จริงอีกครั้ง
ซึ่งขณะนี้ก็กำลังสอบสวนคนงานที่ทำงานระหว่างเกิดเหตุค่ะ
โดยบ้านหลังนี้เป็นบ้านของนายขุนทองอู่เงินนักธุรกิจชื่อดังในพื้นที่
ตั้งใจที่จะก่อสร้างบ้านหลังดังกล่าวนะคะ
เพื่อให้ใช้จุดตรงนี้เป็นสถานที่แวะพักของนักท่องเที่ยวที่ไปเที่ยวเมืองพัทยาค่ะ
ใช้เวลาสร้างนานกว่าสิบปี
เตรียมที่จะเปิดให้นักท่องเที่ยวได้เข้าชม ยี่สิบเจ็ด พฤษภาคมนี้แล้ว
แต่ก็มาเกิดเหตุเพลิงไหม้ขึ้นซะก่อนนะคะ
นะครับก็เจ้าของเนี่ยคุณพี่ขุนทองเนี่ยคุณอาขุนทองเนี่ยบอกว่า
ก็เคารพและศรัทธาในองค์สมเด็จพระเจ้าตากศิลปมหาราช

เพื่อให้ชาวไทยได้รำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณของพระองค์ท่านนะครับ
ที่ทำให้ประเทศเป็นเอกราช และก็มีผืนแผ่นดินทำกินอันอุดมสมบูรณ์
ตอนนี้ใช้เวลาในการสร้างมากว่า สิบ ปี
เพื่อให้ผู้มาเที่ยวชมสัมผัสบรรยากาศและวิถีชีวิตคนไทยสมัยโบราณ
ราคาที่ลงทุนไปนี้กว่า ห้าร้อย ล้านนะคะ
ใช่ครับแล้วก็คุณอาขุนทองก็ยังบอกว่า
คำว่าพญาหมายถึงผู้เป็นใหญ่ผู้เป็นหัวหน้า
เสาเอกของบ้านพญาไม้คือไม้สักทองนะคุณ
ขนาดของเสาเอกเป็นไม้สักทองขนาดรอบวงหกเมตร
อายุหลายร้อยปีถือว่าเป็นไม้ขนาดใหญ่
หรือว่าพญาแห่งไม้เลยนะฮะตามความเชื่อของคนไทยนะครับ
ก็บ้านพญาไม้ก็จะมีส่วนต่างภายในบ้าน
สร้างจากไม้หายากทั้งสิ้นนะครับโอ้โหเสียดายจริงนะฮะ
ก็จะเปิดและวันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤษภาคมนะครับ